คุณผู้ชมคะที่จังหวัดบุรีรำค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
มีผู้หญิงคนนึงนะคะเขาก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อน
คือกลับจะไปเที่ยวงานกำลังจะกลับบ้านกันอยู่แล้ว
ปรากฏว่าสวนกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งโดนยิงใส่ เสียชีวิตเลยนะคะ
แม่ของผู้เสียชีวิตพอเห็นร่างของลูกเนี่ยร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
นี่คือคุณแม่ค่ะคุณแม่สายฝนอายุสามสิบแปดนะคะ
แม่ของผู้เสียชีวิตผู้เสียชีวิตชื่อว่าน้องปอย

แม่ร้องไห้แทบเป็นลมหน้าโรงศพลูกเลยค่ะ
เพราะว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นยิงใส่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
นี่คือน้องปอยค่ะนี่นะคะ
ก็บำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านพักนะคะหมู่บ้านหัวฝ่าย
อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำบรรยากาศเศร้ามากจริงจริง
ครูเพื่อนนักเรียนมาแสดงความอาลัยนะคะ
ทุกคนไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายกับน้องปอย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งนะคะน้องปอยเนี่ยอายุสิบหก
ปอยกับเพื่อนรวมแล้วหกคนค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากเที่ยวงานผ้าไหม
ในตัวอำเภอนาโพกำลังจะกลับบ้าน
น้องปอยเนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของในบอยอายุสิบเก้า
พอไปถึงถนนสายบ้านบงหนองสองห้อง
ในพื้นที่บ้านโคกเมฆอำเภอนาโพนะคะก็มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์สวนกัน
แต่เป็นเหมือนกับคนต่างหมู่บ้านนะคะแต่เขามากันโอ้โหสี่สิบคันได้
กลุ่มของน้องปอยก็พยายามจะกลับเร่งเครื่องขี่กลับบ้าน
แต่วัยรุ่นกลุ่มที่ขี่สวนมาเนี่ยไล่ตามหลังมานะคะ
แล้วมีเสียงปืนดังไล่หลังมาหลายนัดเลย ในบอยอะค่ะก็ได้ยินเสียงน้องปอยที่ซ้อนท้ายตะโกน
บอกว่าไม่รู้อะไรโดนกลางหลังไม่รู้ตัวว่าโดนยิง
แต่เหมือนกับรู้สึกว่าอะไรมาโดนหลัง ก็เลยรีบขี่รถไปบ้านญาติที่อยู่ใกล้ตรงนั้น
แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยน้องปอยเนี่ยนะบอกในบอยว่าหายใจไม่ออกแล้ว
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนาโพ แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
น้องปอยเนี่ยโดนกระสุนปืนเก้ามมยิงเข้าด้านหลัง ตัดขั้วหัวใจเลยค่ะ
นี่คือน้องปอยนะคะ แล้วกระสุนเนี่ยนะคะ ถึงขั้นทะลุน้องปอยอะค่ะ
น้องปอยนั่งซ้อนใช่ไหมคะทะลุน้องปอยไปโดนหลังในบอยคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะคุณผู้ชม
คือทะลุแบบนั้นเลยนะคะค่ะนี่คือในบอยนะคะ
แม่ของน้องปอยคือเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าตอนแรกเนี่ยน้องปอยลูกสาวจะไม่ไปเที่ยวอยู่แล้ว
งานผ้าไหมนาโพเนี่ยคือเป็นงานประจำปีนะคะตอนแรกก็จะไม่ไปหรอก
แต่ก็อยากไปให้กำลังใจเพื่อนเพราะเพื่อนเนี่ยขึ้นเวทีประกวดนางฟ้าจำแรง
ให้กำลังใจเพื่อนเที่ยวงานเสร็จกำลังจะกลับก็มาถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
แม่บอกช็อกมากนะคะเพราะลูกสาวเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
เป็นที่รักของเพื่อนของครูที่โรงเรียนและเป็นตัวแทนของตำบลดอนกอก
จะขึ้นประกวดนางงามผ้าไหมในคืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะคะ ยังไม่ติดต่อมาเลย กระสุนเข้าข้างหลังแล้วทะลุ ปีกหัวใจแล้วก็ทะลุออกมา
ใช่เพราะว่าเขาจะลำเพลงภูสุวรรณนครราช
ไม่คาดคิดจริงนะคะกำลังจะขึ้นประกวดนางงามผ้าไหมคืนนี้เลยอะ
แต่มาเกิดเหตุซะก่อนเมื่อตีหนึ่งคืนก่อนนะคะ
แม่บอกว่าตอนนี้ก็เป็นห่วงสามีที่จะเดินทางกลับจากเกาหลีใต้เนี่ย
แต่ก็ต้องกักตัวป้องกันโควิดสิบเก้าอะค่ะสิบสี่วัน
ก็ไม่รู้ว่ากักตัวอยู่ตรงไหนยังไงยังติดต่อไม่ได้
ก็อยากจะติดต่อสามีเพื่อที่จะบอกว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้วนะคะ
กลับมาถึงเมื่อวานนี้ ทีนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่ศูนย์กักกันตรงไหน
เพราะว่ายังไม่ติดต่อมาเลย สามีบอก สามีบอกว่า ถึงแล้วถึงสุวรรณภูมิแล้ว
แล้วก็เงียบไปเลยสิบเจ็ดชั่วโมงยังไม่ติดต่อมาเลย
แล้วก็เราไม่รู้จะติดต่อยังไงก็อยากให้ช่วย ติดต่อ
จะประสานงานให้หน่อยอยากให้เขาติดต่อกลับมาทางบ้าน
แล้วก็อยากให้เขามีเพื่อนอยู่ด้วยสักสองสามคน
แล้วก็จะบอกข่าวข่าวที่ลูกเสียชีวิตอะค่ะ
ส่วนในบอยอายุสิบเก้าที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ให้น้องปอยซ้อนท้าย
ก็บอกว่าก็ยอมรับแหละว่าก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
คืนเกิดเหตุตัวในบอยกับเพื่อนเนี่ยรวมแล้วหกคนก็กำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกัน
เที่ยวงานผ้าไหมกันเสร็จกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วระหว่างทางเห็นวัยรุ่นคู่อริขี่รถจักรยานยนต์สี่สิบคันสวนมา
แล้วกลุ่มนี้ไล่ตามหลังแล้วก็ยิงใส่กลายเป็นว่าน้องปอยที่ซ้อนท้ายตัวเองเสียชีวิต
กระสุนทะลุตัวน้องปอยเลยไปโดนหลังของในบอยจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ สงสารน้องไหมตอนนั้น อยากจะฝากอะไรถึงคนยิงบ้าง จากที่ว่าจังไดนะ เรารู้จักไหมคนยิงอะเรามีเรื่องปัญหาอะไรกันไหม กับกลุ่มนี่แหละครับแต่เคยมีปัญหากัน
กลุ่ม คือมีปัญหากับเราหรือว่าเด็กในหมู่บ้าน เป็นกลุ่มไปแล้วครับ ครอบครัวของน้องปอยแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สภ.นาโพค่ะเบื้องต้นตำรวจก็ต้องสอบปากคำเพื่อนๆนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ